ปัจจุบันสื่อมีผลต่อการเรียนรู้และพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนมากขึ้น
แต่สื่อที่เหมาะสมกับเยาวชนมีจำนวนน้อย
การผลิตสื่อสร้างสรรค์จึงมีข้อจำกัด
คณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อ ภายใต้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ซึ่งเป็นพื้นที่เรียนรู้ด้านเกษตรและวิถีชุมชนเพื่อครอบครัวยุคใหม่
โดยพัฒนาพื้นที่เกษตรดั้งเดิม สู่พื้นที่ท่องเที่ยวและการเรียนรู้ใกล้เมือง
และเมื่อเร็วๆนี้โครงการได้จัดกิจกรรมเสวนาห้องเรียนพ่อแม่ครอบครัว
พบกับผู้เชี่ยวชาญการส่งเสริมเรียนรู้
มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและแบ่งปันประสบการณ์
ในการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ให้กับเด็กๆ รวมถึงการประยุกต์ใช้นวัตกรรม
โดยมีครอบครัวพ่อเปิ้ลนาคอนแม่จูนและเด็กๆ คุณโอ๊คคทามหากายี
ผู้ออกแบบหลักสูตรการเรียนรู้จากบ้านเรียนช้างเผือก
นายแพทย์โมกศักดิ์แสงทอง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมอง
ดรสวงมนต์สิทธิสมาน กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษา กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
และคุณกุสุมาวดีกรองทอง ผู้ก่อตั้งพื้นที่เรียนรู้แลนแลบ